มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันหนุ่มคนนี้ก็ฮอตนะจ๊ะ
เพราะว่ายอดวิวของเขาเนี่ยทะลุสี่ร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณค่ะสี่ร้อยล้านนี่ไม่ธรรมดานะคะคุณ

เพลงใหม่เนี่ยนะยอดวิวก็ถล่มทลายเหมือนกันนะขนาดเพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นานนะคะ
ก็ตั้งใจที่จะมาเกาะกระแสช่วงชิงความฮอตอีกครั้งหนึ่งแหละ
แต่เพราะว่าความดังแบบทะลุของเขาเนี่ย
ก็เลยมีข่าวออกมาว่าค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ตามมาจีบ
ให้หนุ่มแซคย้ายค่ายย้ายสังกัด
ข่าวนี้จริงหรือเปล่าย้ายค่ายหรือเปล่า

จริงมีค่ายอื่นมาติดต่อไหมครับ ก็มีครับมีครับ ก่อนที่มาอยู่กับค่ายบิ๊กเลิฟก็มีครับ อ๋อเหรอคะแล้วเราทำไงครับปฏิเสธ เราไม่อยู่ครับผม ค่ะ อ่า

ก็ยืนยันนะคะว่าหนุ่มแซคชุมแพรยังคงปักหลัก

และสำหรับยอดวิวเพลงใหม่คำฮัก
ในดิฉันว่าไม่ยากแต่ถ้าจะเทียบเท่ากับ๔๐๐ล้านเหมือนคำแพงหรือเปล่า